ความคืบหน้าเรื่องของช้างป่าเขาอ่างรืนัย
ที่ถูกไฟฟ้าช็อตจนตายนะครับ
ไฟฟ้าที่คนงานไร่สับปะรดเขาล้อมลวดเอาไว้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่ชนบุรีนะครับ
ที่ศาลจังหวัดชนบุรีไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
โดยช่วงสายที่ผ่านมาพันธุ์ตำรวจโทพงวิศนุธนิตพรพล
ท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสพบทอง
นำตัวนายสมินจันสมุทรอายุสี่สิบห้าปีคนดูแลไร่สับปะรด
ที่เป็นผู้ต้องหาคดีนี้เดินทางมาที่ศาล
เพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก
พร้อมกับให้ข้อมูลกับทีมข่าวเรื่องการดำเนินคดีกับผู้ทำผิด
ในสองข้อหาด้วยกันนะครับก็คือครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และปิดบังซ่อนเร้นทำลายซากสัตว์ป่า
เรื่องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ส่วนในชั้นศาลก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่าท่านจะให้ประกันตัวหรือไม่

ก็จะได้มานะครับแล้วก็จะชัดเจนเรื่องของผลการตรวจชิ้นเนื้อ
ต้องนำมาประกอบสำนวนคดี
เพื่อยืนยันการเสียชีวิตของช้าง
ว่าตายจากการถูกไฟฟ้าช็อตจริงนะครับ
ส่วนพื้นที่เกิดเหตุในไร่สับปะรด

ทางภูมิกับการสพบทองเจ้าของพื้นที่บอกว่า
ตอนนี้สั่งให้ลื้อถอนระบบกระแสไฟฟ้า
ออกจากพื้นที่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
เขาขึงลวดแบบนี้แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้
ช้างมาโดนก็ถูกดูดตายเลยนะครับ

คนงานไปปล่อยกระแสไฟฟ้าเอง

น่าจะต้องเรียกเจ้าของไร่มาสอบด้วยนะ
ก็คุณจ้างให้คนงานไปดูแล

แล้วถ้าเขาปล่อยกระแสไฟฟ้ามาเอง

ทีนี้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจพิสูจน์ซากช้างที่ตายนะคะ
ก็มีการตรวจตามเนื้อตัวตามร่างกาย

เพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นการตายเพราะไฟฟ้าช็อต
แล้วก็ตรวจอวัยวะภายในของช้าง
ตรวจดูอาหารที่ช้างกินเข้าไปด้วย

ดำเนินคดีกับคนที่ดูแลไร่สับปะรดแห่งนี้นะคะ
จากการตรวจดูตามตัวของช้างเนี่ย

แต่เพื่อที่จะให้สำนวนมันครบถ้วนสมบูรณร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องรอผลการตรวจอวัยวะภายในและอาหารที่ช้างกินเข้าไป
ว่าต้องรอผลสักประมาณสองสัปดาห์นะคะ
สัตวแพทย์หญิงกิรณานรเดชานนท์
สัตวแพทย์ประจำการประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สอง

บอกว่าจากการตรวจพิสูจน์ซากช้างป่าตัวนี้นะคะ
พบว่าถูกไฟฟ้าช็อตจนตายจริง

รอยไหม้อยู่ที่หลังหูที่คอด้านซ้ายกลางงวง

ซากช้างป่าตัวนี้ขึ้นมาจากหลุม
ไร่นี้เนื้อที่สามสิบไร่ที่เบาะทองจังหวัดชนบุรี

หาเครื่องในดูเครื่องในดูอาหารที่ช้างกินไป
ว่ามีสารพิษที่ก่อให้เกิดอันตรายหรือเปล่าเพราะ
กลัวว่ามีการวางยาหรือเปล่าบางทีมันเป็นลักษณะของการวางยาด้วย
ถ้าไม่มีสารพิษอะไรก็จะยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะว่าช้างตายเพราะ

การผ่าชนะสูตรซากค่ะแล้วก็เก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อภาย
อวัยวะภายในนะคะไปตรวจหาเชื้อโรคที่ว่าที่ที่จะมีโอกาสที่ทำให้ช้างตายได้
หรือว่าเก็บแล้วเราก็เก็บ อาหารในกระเพาะค่ะเพื่อไปตรวจพิสูจน์
ว่ามีสารพิษหรืออะไรที่ทำให้ช้างตายได้
เพื่อที่จะเป็นการถ้าเกิดเราไม่เจอเชื้อโรคหรือไม่เจอสารพิษเนี่ยค่ะ
มันก็น่าจะยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าว่าช้างเนี่ยตายจากการที่โดนไฟฟ้าช็อตนะคะ
แนวโน้มไปทางเรื่องของการโดนไฟฟ้าช็อต
แต่ถ้ายังไงก็อยากให้รอผลแล็บยืนยัน แบบแน่นอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขาบอกว่าก็แปลกใจกับเหตุการณ์นี้
คุณภาคภูมิบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนเลย
นายอยู่เสนาธรรมผู้มนุยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
ที่สองศรีราชาจังหวัดชนบุรีบอกว่าจริงแล้วพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองเป็นพื้นที่เนินเขาสูง
ช้างป่าน้อยนะคะมีน้อยที่จะมาหากินมาอยู่อาศัย
เพราะส่วนใหญ่ช้างป่าจะไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบ
อำเภอแก่งหางแมวใกล้กับจังหวัดจันทบุรี
เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะในพื้นที่
คือจริงๆแล้วคนที่หากินรอบป่ารอยต่อห้าจังหวัดเรานะ
ทั้งฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะ
หรือก็จันทบุรีก็แล้วแต่สระแก้วก็แล้วแต่นะครับ
ผมมั่นใจอย่างนั้น เพราะว่าช้างป่ามันเริ่มหากินกันเยอะมาก
ฉะนั้นการที่จะทำให้ ปลอดภัยจากช้างป่า
ก็คือต้องรู้ว่าเวลาช้างป่ามาเนี่ยคนอยู่แบบไหน
ไม่ใช่ว่าไปไล่มันไม่ใช่ไปยิงมันอย่างเงี้ย
ถ้ายิงมันยิ่งก้าวร้าว ก้าวร้าวยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ
ฉะนั้นเมื่อควรใช้อาวุธปืนยิงไม่ควรทำนะครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่อย่างเดียวว่าแจ้งเจ้าหน้าที่คือเรามี ชุดติดตามช้างป่าอยู่ตั้งเก้าชุดของเรานะฮะ
แล้วมีมีป้ายมีป้ายเนี่ยบอกเบอร์โทรศัพท์บอกหมดเลยว่า
ถ้าพบเห็นช้างป่าให้แจ้งใครยังไงนะฮะ
แล้วเราที่สำคัญคือว่าผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนายกอบตคนเนี้ยจะคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่เรา
จะรู้จักกันดีฉะนั้นเนี่ยคนที่จะประสบเหตุเนี่ยแจ้งพวกเราก็ได้
หรือแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ หรือนายกก็ได้ หรืออบตก็ได้ นะครับ ได้หมดนะครับ
ผอก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ
ถ้าหากว่าประชาชนไปเจอช้างป่าช้างป่าถูกทำร้ายหรือว่าตายเนี่ย
ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เหตุการณ์นี้ผอก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็อยู่ใกล้ๆนิดเดียว ครับ
ไม่แจ้งกะจะฝังกลบอำพรางหนีคดีไปนะคะ
แต่เขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็แปลกใจว่าเออช้างก็ลงมาน้อยนะทำไมต้องถึงขั้นใช้ไฟฟ้าในการป้องกันเนี่ยนะครับ
พื้นที่บริเวณเขาอ่างรืนัยเป็นพื้นที่รอยต่อป่า ห้า จังหวัดทางด้านภาคตะวันออกของไทย
เราจะได้ยินข่าวบ่อยก็คือช้างป่าลงมา
แล้วก็มากินพืชไร่ของชาวสวนชาวบ้านอะไรพวกนี้

ช้างป่าในพื้นที่เขาอ่างรืนัยพื้นที่ป่ารอยต่อภาคตะวันออกของไทยเนี่ย

มีมากน้อยขนาดไหนกินพื้นที่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราทำอธิบายให้ท่านเห็นแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ
พื้นที่สีเขียวที่ท่านเห็นอยู่
เป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าในผืนป่าภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับ
ก็ประกอบด้วยเขาอ่างรืนัยมีพื้นที่กว่า หกแสนเจ็ดหมื่น ไร่
เขาสอยดาวมีพื้นที่กว่า สี่แสนหกหมื่น ไร่
ทั้งหมดมีพื้นที่ทับซ้อนกับเขาชะเมาเขาวงเขาสิบห้าชั้นแล้วก็เขาคิชกูฏนะครับ
ในส่วนของประชากรช้างป่าเขาอ่างรืนัย
อาศัยอยู่ในพื้นที่ห้าจังหวัดของภาคตะวันออก
ก็คือฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็สะแก้ว
โดยจะกระจายอยู่ทั้งในเขตแล้วก็นอกเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะครับ
ขณะที่ช้างป่าจากเขาสอยดาวจะอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
จำนวนมีอยู่เจ็ดสิบเก้าตัวช้างป่าจากเขาชะเมาเขาวง
จะออกมาอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองสิบสองตัว
ช้างป่าจากเขาสิบห้าชั้นจะออกมาหากินในจังหวัดจันทบุรีสามสิบสี่ตัว
ช้างป่าจากป่าคลองเครือหวายอยู่ในจังหวัดจันทบุรีมีอยู่ยี่สิบตัว
แล้วก็ช้างป่าเขาคิชกูธซึ่งจะมาอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
มีสองตัวรวมแล้วก็เป็นสี่ร้อยยี่สิบสี่ อ่า สี่ร้อยยี่สิบสี่ตัวนะครับ
ที่เดินหากินตามรอยต่อของแต่ละจังหวัดในผืนป่าภาคตะวันออก
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าช้างป่าเนี่ย มักจะอาศัยแล้วก็หากินในจังหวัดจันทบุรีเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เนื่องจากเป็นพื้นที่การเกษตรแล้วก็เป็นพื้นที่ราบ
ในขณะที่ช้างป่าในพื้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นกรณีที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยอันนี้เป็นช้างป่าส่วนน้อยที่มาจากเขาอ่างรืนัยเท่านั้น
ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นช้างป่าตัวผู้หรือช้างโทนที่แยกออกมาจากฝูง
มักออกมาหากินเพียงลำพังนะฮะแล้วตัวนี้ที่เราเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็เลยถูกไฟฟ้าช็อตตายนะครับ
มาดูสถิติช้างป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยที่กระทบกระทั่งกับชาวบ้านในพื้นที่รวมทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ
พบว่าเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้รับบาดเจ็บจากช้างป่าทำร้าย สิบห้า คน
ในขณะที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เสียชีวิตจากช้างป่าทำร้ายไป สิบเอ็ด คน
ขณะเดียวกันก็พบว่ามีช้างป่าบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะกับชาวบ้านซึ่งพบว่าสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมี สิบเจ็ด ตัว
ส่วนเหตุการณ์ช้างป่าตายจากเหตุประทะกับชาวบ้าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยมี สี่ ตัว

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สี่ตัว
ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัว
แล้วก็ล่าสุดปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือ หนึ่ง ตัว
เราก็ทำให้ท่านได้เห็นภาพชัดนะครับ